ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างท้าเวสสุวรรณ
แล้วก็ไปร่วมพิธีบวงสวงด้วยจ้า

งานใหญ่มาก เขายิ่งใหญ่มากจริง

งานนี้บอกเลยว่าใหญ่จริงอะไรจริง

ตั้งอยู่ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
วันนี้ที่วัดแห่งนี้บรรยากาศคึกคักเป็นพิเศษ
เพราะว่ามีสาธุชนเดินทางมาร่วมในพิธีบวงสวง
เปิดเนธขอโชคและยังมีการรำบวงสวงท้าเวสวรรณด้วย
เห็นไหมองค์ใหญ่มากจริงนะคะ
ท้าเวสวรรณที่นี่เนี่ยชาวบ้านหลายตัวหลายคนบอกว่า
เคยได้โชคได้ลาบมาจากท่านแล้ว
พอรู้แบบนี้ก็เลยลั่งไหลกันมาเพื่อทำพิธีบวงสวงนี่แหละค่ะ
ประชาชนหลายคนนะคะบอกว่าได้โชคแล้ว
มาวันนี้อีกก็อยากจะได้โชคต่อไปอีก
ก็เลยนำเครื่องไหว้ต่างไม่ว่าจะเป็นทูบเทียน
ดอกไม้แดงพวงมาลัยแดงและน้ำแดงมาถวายให้แก่ท่าน
และนอกจากนี้นะคะสิ่งที่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็น
คือนางรำหลายสิบชีวิตค่ะ
ก็มาร่วมรำบวงสวงท้าเวสุวรรณในพิธีเปิดทรัพย์แบบนี้
เป็นการเปิดเนธนะเป็นการบวงสวงท่าน

นั่นน่ะสิคะงดงามก็เป็นศิลปะ
การแสดงของที่นั่นเขาก็ร่วมแรงร่วมใจกันมารำถวายนะ
แล้วก็หวังว่าทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ย
จะได้รับโชคลาภและสิ่งดีไปต่อต่อเลย
ดูการแสดงแล้วก็ดูการแต่งหน้าแต่งองค์ทรงเครื่อง

ค่ะ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ

ใหญ่มากนะคะก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วย